รู้จักเพชรในตมตรงไหนเนี่ยอยากจะให้นำมาเสนอ
เรามีช่องทางในการทำงานกันอยู่แล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถลงไปลึกได้
เราไม่ไม่สามารถลงไปเจอได้ ทุกคนทุกหมู่บ้านหรอก
ถ้าใครทราบว่าใครเป็น ทาเลนต์ หรือว่ามีความสามารถพิเศษเนี่ย
อยากให้ขุดเข้ามาแล้วก็มาช่วยเหลือกันตรงนี้นะครับ
แต่ท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจที่ล่อแหลม
ให้กลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้งจริงหรือ
แม้ว่าปีนี้การท่องเที่ยวเติบโตขึ้นมาก
แต่ก็ยังไม่เพียงพอในการหล่อเลี้ยงสภาพเศรษฐกิจไทย
แต่ที่น่ากังวลก็คือขาดความเข้าใจในกลุ่มเป้าหมาย
เมื่อกลุ่มเป้าหมายไม่ชัดก็ทำให้ความหลากหลายนั้นมากเกินไป
ในทางการตลาดมีอยู่สามอย่างที่ต้องคำนึงถึงเสมอ
คือเงินเวลาและแรงงาน
ถ้าใช้เงินน้อยก็ต้องใช้เวลามากขึ้นถ้าใช้เวลาน้อยก็ต้องใช้แรงมากขึ้น
มันไม่มีอะไรที่ใช้เงินน้อยเวลาน้อยแรงงานน้อยแล้วจะประสบความสำเร็จได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน